เรื่องน้ำย่อยถึงก๋วยเตี๋ยวคุณชนะไปอีกแล้ว

มีอุปกรณ์อุปกรณ์อีกแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวก่อนเล่าก่อน อะไรคะ
หลังแล้ว ให้หยิบเถอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูการประกวดธิดาห้าเป็งค่ะไปดูซิว่าธิดาห้าเป็งกับธิ
ช้างเขาต่างกันยังไงธิดาไหนสวยกว่ากันไปรับมงกัน
ค่ะ ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรัก
ใคร พันผูกใจไม่ร้างรา

โอ้หมายถึงน้องผู้เข้าประกวดเหล่านี้ใช่ไหมครับ

ส่วนคุณผมว่า
อย่าให้ผมต้องพูดเลยเดี๋ยวจะโกรธกันเปล่า

คุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
ที่คุณชนะบอกว่าสวยเนี่ยคุณรู้ไหมว่า
ทั้งหมดนี้เป็นธิดาสาวประเภทสอง

เป็นธิดาห้าเป็งจำแรงค่ะคุณ
ใช่ค่ะเขาจัดขึ้นที่วัดลีตำบลเวียง

จัดขึ้นในงานเทศกาลประเพณีส่งน้ำพระธาตุ
ใครที่สงสัยว่าเป็งเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ

ซึ่งเนี่ยที่มีคำว่าจำแรงต่อท้ายก็คือ
แปลว่าสาวประเภทสองนั่นเอง
สาวงามแต่ละคนเขาเดินโชว์ตัวบนเวที
เพื่อให้คุณผู้ชมแล้วก็คณะกรรมการ
ยนต์โฉมกันแบบเต็มตาไปเลย
ไปดูสาวงามแต่ละคนว่าเหมาะกับเพลงที่เปิดไปไหมยังไง
โฉมเอยโฉมงามคุณชนะคุณร้องสิคุณร้อง
ลามแท้และตะลึง
คุณดูมารยาทอ่อนช้อยงดงาม
ไหว้นี่แบบโอ้โหหวานหยดละมุนละมัยกันไปเลยนะคะ
คุณละสตรีไทยอย่างดิฉันนี่ต้องชิดซ้ายไปเลย
แต่การประกวดมันก็ต้องมีผู้ชนะถูกไหม
ถึงแม้ทุกคนจะมีความสวยที่เท่าเทียมกัน
ซึ่งเราก็ได้สาวงามสองคนสุดท้ายนะคะ
ช่วงนี้ต่างคนก็กุมมือกันเหมือนประกวดนางงาม
รางวัลกันไปและพอถึงวินาทีการประกาศผลเท่านั้นแหละค่ะ
ไปดูความรู้สึกของพวกเขากันว่าเป็นยังไง
โอ้โหพอประกาศรายชื่อเท่านั้นแหละค่ะ

ตบไม้ตบมือกันไปนะคะ
พอประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับที่หนึ่ง
กรี๊ดแตกเลยตะโกนแบบสะใจเลย
ลืมกันไปดีนะคุณไม่อุทานมา

นี่คุณค่ะมงกุฎเขาสวยมากเลยอะนะใช่ใช่

คุณชนะสวยมากจริงนะคะชื่อเต็มของน้องคนนี้ก็คือ
นายเขมรัฐธนาภูวนัทนะคะได้รับมงกุฎและสายสะพายไปเลย
เป็นความสนุกสนานแล้วก็บรรยากาศของการประกวด
ดาห้าเป็งจำแรงที่จังหวัดพยาวปีหน้าใครจะไปประกวดนะคะ
แนะนำแนะนำอะไรรู้ไหม ตอนตอนแบบประกาศรายชื่อว่าเราชนะอะแนะนำอะไรฮะ
ต้องซ้อมนะซ้อมแบบตั้งสติให้ดีว่าเราจะต้องกรี๊ดท่าไหนดีใจท่าไหน
อะไรอย่างนี้คุณ โอ้ดีใจจนยืนไม่ไหวต้องนั่งยอง
เขาเรียบร้อยนะ ดีใจไงดีใจจัดนะ นี่ค่ะเป็นประเพณีดีๆจริงๆ
แล้วงานนี้เขาก็จัด ต่อเนื่องมาเป็นประจำนะคะ
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสวยมีความพร้อมมีความสามารถนะคะ
ก็ลองไปประกวดดูได้สำหรับเวทีนี้นะคะธิดาห้าเป็งจำแรงค่ะ
อืมก็จัดกันในค่ำคืนวันเพ็ญมีโอกาสแบบว่ามาทำประเพณีดีแบบ
ถูกต้องค่ะก็จัดต่อเนื่องมันเป็นประเพณีด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้สาวประเภทสองเขาสวยนะสวยมากสวยจนแบบสวยอะ
สวยจนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงเหรอ
คุณอย่าไปเทียบกับเขาสิก็สวยกว่าคนละแบบเพราะเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
คนเราความสวยไม่เหมือนกัน บางทีต้องมองให้ลึกถึงภายใน
จะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า ถูกไหมคะ?

ก็ใช่ไงก็คิดถูกแล้ว